สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชนะ สวัสดีคุณชิสาครับ
มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนค่ะคุณชนะและชิสาในคู่กัดส
กลับถึงเรื่องของเวลานะครับ๑๕๓๐นใบ๓๓๐นจำกันง่ายมาเจอกับเราสองคนในคู่กัดสบัดข่าวนะครับ

สามครึ่งจำกันง่ายมาเจอกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าวนะครับ
วันนี้เราก็ต้องคุยกันถึงเรื่องของโควิดกันนั่นแหละฮะแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยอยากจะเน้นย้ำในเรื่องของมาตรการการเยียวยา
ถือว่าเป็นมาตรการที่ออกมาช่วยเหลือใครหลายคนนะครับ หลายคนเดือดร้อนทำมาหากินไม่ได้
ทางรัฐบาลเองก็พยายามที่จะมีนโยบายหรือโครงการต่างๆมาช่วยนะคะล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ
เรามาดูหน่อยดีกว่าว่าสิบจังหวัดที่มีการล็อกดาวน์คือในกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็สี่จังหวัดภาคใต้เนี่ย
เขาจะได้รับเงินช่วยเหลือชดเชยหรือว่าเยียวยาอะไรกันบ้างนะคะ
มีข้อมูลมาให้คุณผู้ชมค่ะจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
ที่เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือกลุ่มแรงงานและผู้ประกอบการในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบ จังหวัด
ก็คือพื้นที่สีแดงเข้มเป็นการช่วยลดผลกระทบในระยะสั้น
ถ้าแยกเป็นสาขาอาชีพเนี่ยแยกได้ถึงเก้าสาขาเลยนะ
กันบ้างอย่างแรกก็คือก่อสร้างนะครับอย่างที่สองกิจการที่พักแรมแล้วก็บริการด้านอาหาร
ก็คือที่พักโรงแรมนั่นแหละอย่างที่สามนะครับกิจกรรมศิลปะความบันเทิงและนันทนาการ
สี่ครับกิจกรรมบริการด้านอื่นๆตามที่สำนักงานประกันสังคมนั้นกำหนดเอาไว้ครับคุณชิสาครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็คือเรื่องของอาชีพขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า
การขายส่งการขายปลีกการซ่อมยานยนต์
กลุ่มที่เจ็ดคือกิจกรรมการบริหารและการบริการสนับสนุน
กลุ่มที่แปดกิจกรรมวิชาชีพวิทยาศาสตร์และกิจกรรมวิชาการ
และห้าสาขาข้อมูลข่าวสารและการสื่อสาร
คือรูปแบบในการที่จะให้การช่วยเหลือนะคุณชิสาก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ
คือผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม
ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างนายจ้างผู้ประกอบการก็จะได้รับเงินเยียวยานะครับ
และรัฐก็ได้เพิ่มสิทธิ์ให้ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ นะครับ
ที่ประกอบอาชีพอยู่ในปัจจุบันก็ได้รับเงินช่วยเหลือด้วยเช่นกันนะครับ
อันนี้ก็คือในกลุ่มผู้ที่อยู่ในประกันสังคม
กรณีผู้ที่อยู่นอกระบบประกันสังคมต้องทำยังไง
รัฐให้กลุ่มผู้ประกอบการนายจ้างกรณีที่มีลูกจ้างนะคะ
ให้ไปขึ้นทะเบียนกับประกันสังคมภายในเดือนกรกฎาคมนี้อีกไม่กี่วันแล้วนะ
เพื่อให้นายจ้างได้รับเงินช่วยเหลือ
ขณะเดียวกันลูกจ้างสัญชาติไทยเองก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเช่นเดียวกัน
ก็จะแบ่งเงินนะคะต่างกันไปตามแล้วแต่เงื่อนไข
และกรณีที่นายจ้างไม่มีลูกจ้างก็ต้องไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ
ภายในเดือนกรกฎาคมนี้เช่นกันแล้วนายจ้างก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเดิม
แต่ค่ะคุณผู้ชมแต่เขาให้เฉพาะผู้ประกอบการในหมวดร้านอาหารเครื่องดื่ม
โครงการคนละครึ่งที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับประกันสังคมเท่านั้น
คือทำแบบนี้เพื่อจะได้ครอบคลุมจริงนะครับ
ส่วนรายละเอียดจำนวนตัวเลขว่าจะได้รับการเยียวยาเป็นจำนวนเท่าไหร่

เอางี้ละกันโทรไปสอบถามสายด่วนประกันสังคมหนึ่งห้าศูนย์หกเลยนะครับ
ก็วงเงินทั้งหมดนี้ก็ สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทนะคะ
ก็แยกเป็นเงินช่วยเหลือในส่วนนี้
แล้วก็มีเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายพวกค่าน้ำค่าไฟอุปโภคบริโภค
แล้วก็เป็นค่าบรรเทาการครองชีพต่างอยู่ในหมวดนี้แหละ

ในช่วงเวลาแบบนี้นะครับก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วย
เพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนตก

เพราะว่าอะไรรู้ไหมบางทีเรามีอาการแบบไอเข้าแคก
หรือบางครั้งบางครามีน้ำมงน้ำมูกเราอาจจะรู้สึกว่า

เราลองมาแยกดูกับการเป็นภูมิแพ้เป็นหวัดธรรมดา
กับการเป็นโควิดมันต่างกันยังไงครับ

นี่ครับมาเริ่มกันที่อาการของโรคภูมิแพ้กันก่อนนะครับ
ซึ่งอาการเบื้องต้นของโรคภูมิแพ้นั้นผู้ป่วยนะ
จะมีอาการจามไอมีเสมหะคัดจมูก
แล้วก็มีอาการหอบเหนื่อยแน่นหน้าอกบ้างนะครับ
หายใจไม่ค่อยคล่องเป็นลมพิษมีผื่นคันเครื่องตาแสบตาน้ำตาไหลบ่อย
คืนใส่อาเจียนบ้างก็มีท่าการหนักนะ
หรือปวดท้องท้องเสียถ่ายเป็นมูกเลือดอุจจาระร่วงนะครับต้องสังเกตตัวเองให้ดีนะ
ค่ะส่วนคนที่มีอาการเป็นไข้หวัดกันบ้างนะคะ
คนที่เป็นไข้หวัดก็จะมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลจามแสบจมูกเจ็บคอคันคอระคายคอไอคอแดงต่อมทอนซิลโตแดงและเป็นหนอง
บางทีบางคนมีเสมหะเสียงแหบเสียงเปลี่ยนมีไข้ตัวร้อนอ่อนเพลียปวดเมื่อยครั่นเนื้อครั่นตัว
จนไปถึงกระทั่งอาการคลื่นไส้เบื่ออาหารปวดหัวปวดหูเคืองตาตาแดงที่ตาแฉะก็มี
อะนี่คืออาการของการเป็นหวัดนะ คือมันก็ยังมีความใกล้เคียงกันอยู่อะ ใช่ค่ะ ใช่
อะแล้วอีกหนึ่งอย่างที่ต้องดูกันแล้วก็สำคัญด้วยก็คือเรื่องของถ้าเกิดว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
อาการมันจะเป็นยังไง ส่วนใหญ่นะครับก็คือจะมีไข้ ไอแห้งอ่อนเพลีย จะมีอาการซึมเลยแหละ หรือว่าจะมีอาการเจ็บหน้าอกเหนื่อยหน้ามืด เวียนหัวปวดหัวปวดท้องถ่ายเหลวคลื่นไส้อาเจียน คือหลักๆ ลองสังเกตตัวเองให้ดี
เดินแล้วเหนื่อยง่ายจาก ปกติที่เราเดินในระยะประมาณนี้แล้วไม่รู้สึกอะไร แต่มาวันนี้เดินแล้วรู้สึกมันเหนื่อยง่ายเหนื่อยเร็ว อ๋อค่ะ เหมือน ปอดเราถูกทำลายไงหรือทำงานหนักอย่างนั้น น่ะ อ่า และอีกอย่างหนึ่งอันนี้สำคัญเลยจมูกไม่ได้รับกลิ่นลิ้นไม่รับรส นี่จะเป็นจุดต่างของโควิดกับไข้หวัดนะคุณชนะ เพราะฉะนั้นจำให้ดีคุณผู้ชมสังเกตลักษ ครับ

ช่วงหน้าบุกค่ะ บุกบุกไปดูหน่อยดีกว่านะคะ เพราะว่าตำรวจเนี่ยบุกไปร้านสะดวกซื้อยามวิกาลค่ะ ไป บุก
แล้วก็ไปเจอข้าวของหกเละเทะแบบนี้เกิดอะไรขึ้นช่วงหน้า
กลับมาตามต่อกันแบบชัดๆในคู่ กัด สะบัด ข่าว คู่ กัด สะบัดข่าว สวัสดีครับกลับมาพบกับนชาติ
ในช่วงสะบัดมุกกระตุกต่อมฮายามบ่ายๆแบบนี้นะครับ
เพราะเราอยากเห็นคนไทยยิ้มได้
คลิปแรกไปดูว่าการกินข้าวเว้นระยะห่าง
ที่ว่าห่างห่างแค่ไหน
ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอครับ
กินข้าวกันสามคนต้องยืนเว้นระยะห่างครับ
รีบกินครับคุณพี่อีกสองท่านก็หิวนะครับ
กินของกันไม่ได้ด้วยสิเดี๋ยวระยะจะห่างไม่พอ
กินห่างกันแบบนี้ก็ต้องกินให้เร็วนะครับ
เพราะคนที่รอเขาหิวจนตาลายแล้วครับ
เว้นระยะห่างกันแล้วไปดูคลิปนี้กันครับ
ทุกที่คือรันเวย์แม้แต่ไร่อ้อย
ก็สามารถเปิดเป็นเวทีแสดงดนตรีได้ครับ
โอ้โหนชาติเพิ่งรู้นะครับ
นี่ต้นอ้อยไม่ได้ให้ผลผลิตแค่น้ำตาล
แต่ยังเป็นเครื่องดนตรีได้อีกด้วยครับ
แบบนี้จะได้ตัดอ้อยไหมล่ะครับ
หรือจะเก็บไว้โชว์สักเพลง
ถ้ายืนรอกินข้าวนานระหว่างนี้ไปตัดอ้อยรอก็ได้นะครับ
ดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอสวัสดีครับ
โอ้โห อาการแบบนี้
คุณชนะคะคุณกำลังเล่นอะไรฮะไวโอลินทิพย์
เปล่าคันคันไหล่เกาอยู่เลย
โอ้โหก็เป็นไปเนอะ

ความสนุกสนานแบบนี้ติดตามได้กับนาชาติ

ถ้าจะคุยเรื่องนี้ต้องมีเสียงด้วย
เพราะว่ามันจะเป็นเป็นเป็น ช้างอะ

ไม่ใช่ช้างที่ดังอยู่ในช่วงนี้ที่บอกชอบไปรื้อข้าวรื้อของก็คือ

ที่ดังที่ประจวบนะคนละ ที่กันแต่ช้างตัวนี้บอกเลยว่าอ้าว
โอ้โห นี่ขับเคลื่อน ด้วยขาหน้าหรือขาหลังครับเนี่ย

โอ้โห เติมด้วยน้ำมันอ้อยแล้วมั้ง
โอ้โหดูสิครับลากสิบล้อ

เพราะมันลากรถบรรทุกอันนี้กี่ล้อ
ไม่หกก็สิบล้อ ใช่ไหมมีความ
มีความคล้ายคลึงว่าจะเป็นสิบล้อ โอ้โห นั่นน่ะสิคะ แสดงว่าพลัง

เขาถึงบอกว่าอยู่ใกล้ช้างเนี่ยระวังเอาไว้เพราะบางทีถ้าเกิดมันโมโห
คุณ นั่นน่ะสิ เนี่ยฮะให้ดูประโยชน์ของช้างแล้วดูความที่ว่ามันแข็งแกร่งอย่างเงี้ย
แหละหน้าที่ของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะไปดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างคุณชนะเป็นเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเห็นแล้วตกอกตกใจเป็นเรื่อง ของการที่เจ้าหน้าที่เขาปราบปรามผู้ร้าย ครับอืม

ต้องใช้ตำรวจหลายนายเลยนะแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ไม้งามมาด้วยอะค่ะ
แต่เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยคุณตำรวจเนี่ยเขายิงด้วยปืนช็อตไฟฟ้าก่อนนะ
โอ้โหไม่อย่างนั้นเนี่ยผู้ชายคนนี้เนี่ยคุ้มคลั่งอลวาดไม่หยุดเลยค่ะ
เขาใช้ปืนช็อตไฟฟ้าเพื่อเป็นอะไรเพื่อเป็นการช่วยเซฟความปลอดภัยกับตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่มากยิ่งขึ้น
เขาว่าอย่างนั้นนะ ถามว่านุ่มคนนี้เป็นใครเขาบอกว่าเป็นคนเมายานะ
แล้วเกิดอาการคุ้มคลั่งจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นช่างเหล็กอยู่ในโรงงาน
เสพติดแบบนี้เข้าไปโอ้โหพลังเหลือล้นแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมาช่วยกันจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
ทีนี้กฎหมายกำหนดอย่างนี้ว่า
ผู้เสพยาเสพติดเนี่ยถือว่าเป็นผู้ป่วยนะคุณ ครับ
ต้องรับการบำบัดรักษางานนี้นอกจากตำรวจต้องมาจับกลุ่มแล้วเนี่ย
ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจในการจัดการเพื่อนำคนนี้ไปรับการบำบัดต่อไปด้วย
บัดรักษาให้หายจากการติดยาหรืออาการคุ้มคลั่ง

นะคะแต่คงต้องสืบสาวเราเรื่องกันต่อแหละว่าไปติดมาจากไหนอย่างไร
เสพมานานหรือยังนะคะ
รวมไปถึงขบวนการซื้อถ้าหากเขามีการซื้อขายยาเสพติดกันจริงนะ
แต่ว่าเนี่ยเราได้เห็นถึงปฏิบัติการจับกลุ่ม
โดนโดนปืนไฟฟ้าเข้าไปล้มเลย

ได้ยินเสียงดังเหมือนกันแต่ว่าไม่เคยเห็นจริง
พอมาเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ก็น่าตกอกตกใจ
ก็เป็นว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของเจ้าหน้าที่เขานะคะ
ไม่ใช่แค่นี้เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าไปถึงร้านสะดวกซื้อเหมือนกัน
งานนี้ไปจับใครเออไปจับใครไปติดตามดูหน่อยไหมคะ
ตอนนี้ใครอยู่หน้างามเจริญบ้าง

นี่ไม้งงไม้งามพร้อม
อืม

แต่ว่าเสียงมาแล้วชุลมุนวุ่นวาย
แต่สิ่งที่เห็นเนี่ยคือชายคุ้มคลั่งคนนี้
เขาทุบประตูกระจกของร้านสะดวกซื้อเนี่ย
เข้าไปข้างในเหตุเพราะว่าคงจะหิวอะค่ะ

สังเกตได้ชัดเจนเลยค่ะ

ไหมเขาปิดไงคุณผู้ชมร้านสะดวกซื้ออะ
เพราะฉะนั้นชายคนนี้หิวทนไม่ไหว
ก็เลยทำลายประตู

กระจัดกระจายพังทั้งร้านเลยค่ะ ครับ
คือทางตำรวจสนท่าข้ามหลายนายเลยนะครับก็มาพร้อมกับไม้งามนั่นแหละเข้ามาระงับเหตุก่อน
แต่ว่ากว่าจะล็อกตัวได้เขาใช้เวลาพอสมควรเลยผู้ชายคนนี้แรงเยอะมากครับเอาไปดูช่วงที่ตำรวจควบคุมตัวได้สำเร็จนะครับ
โอเคล็อกล็อกล็อกเลย

ล็อกขาล็อกขาล็อกขา
ดูสิครับคุณชิสา คือดูภาพไปด้วยแต่พยายามฟังเสียงนะเอ๊ะว่าเขาคุยอะไรกันพูดอะไรกันฟังไม่ได้สับหรอก ค่ะคุณชนะ
พูดจาไม่เป็นศัพท์เลยอะนะคะแล้วก็อู้ชุลมุนวุ่นวายไม่รู้ไปดื่มอะไรมาแรงเยอะขนาดนั้น
แล้วดูสิครับเนี่ยใช้ตำรวจตั้งกี่นายกว่าจะจับเอาไว้ได้ ครับ คือทางเพจเจมอยวีพลัสนะครับ คนคนเดียวอะค่ะ
ได้นำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ระบุข้อความนะฮะว่าเข้าไปทำลายข้าวของอยากกลับบ้านแต่เครียด
แต่ก็ไม่ควรทำอย่างนี้ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤต
ให้ได้สงสารพนักงานจริงโอ้โหเนี่ยแหละฮะเขาบอกว่า
ที่ตรงนี้คือหน้างามเจริญบางขุนเทียนโอ้โหดูผลงานที่เขาทำเอาไว้
บอกเลยว่าเครียดนะครับ เขาอยากกลับบ้านใช่ไหม
เขาว่าอย่างนั้นด้วยอืมช่วงท้ายของคลิปนะครับตำรวจก็นำตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
ขึ้นท้ายรถสายตรวจไปเพื่อไปสงบสติอารมณ์
และดำเนินคดีตามกฎหมายคือตำรวจนายหนึ่งก็ถามผู้ก่อเหตุว่า
ไปกินอะไรมาชายก่อเหตุตอบกลับมาว่า
ผมเสพยาไอซ์มาครับเสพมาเมื่อวาน
นี่ไง โอ้สารเสพติดนะครับ นั่นแหละ
ทำให้คนเป็นแบบนี้นะทีนี้ตำรวจเขาก็สืบไปสืบมานะคะ
ตรวจสอบประวัติผู้ชายคนนี้คือนายทรงยศอายุสามสิบสามปี
จริงแล้วเขาพักอาศัยอยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้แหละนะคะ
แต่ว่าเขาดื่มเหล้าจนเมามาจนถึงช่วงตีสอง
เคอร์ฟิลล์แล้วไงไม่ออกจากบ้านร้านสะดวกซื้อก็ไม่เปิด
แต่หิวหิวด้วยโมโหด้วย

ทำให้เสียหายอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาบุกรุกยามวิการเป็นเหตุทำให้เสียทรัพย์และฝ่าฝืน
พรกรฉุกเฉินห้ามออกนอกเคหสถานเวลาสามทุ่มถึงตีสี่
ก็ได้ส่งตัวไปดำเนินคดีที่ศาลอาญาธนบุรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
มาดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะกลุ่มผู้ปกครองของเด็กแว้น
ไปรวมตัวกันที่สถานีตำรวจภูทรเมืองตาก

โอ้มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะคุณชนะนะครับ

เพราะอะไรคะเขาบอกว่าไปกดดันเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพราะว่ามันมีการจับกลุ่มแล้วก็กวดขันการจราจร
งานนี้นะวิทย์วิทย์จนจะมีจราจน
เกิดขึ้นอะไรยังไงบ้างไปดูกันหน่อยค่ะ
โอ้ยเห็นแล้วก็น่าตกอกตกใจคุณชนะ

แต่เอ๊ะกลุ่มผู้ประท้วงเนี่ยนะดูแล้วยังมันอยู่แปลกแหม่งไงไม่รู้นะ
เอ้าคุณชนะจะไม่แปลกได้ยังไง
ก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสมมุติขึ้นมา
เอาปฏิโทปฏิเทปฏิเทเทโท

สมมุติว่าอย่างนี้กลุ่มผู้ปกครองของเยาวชนเขามารวมตัวกันประท้วง
เพื่อปิดล้อมโรงพัก

หลังจากที่ตำรวจปฏิบัติการกวดขันวินัยจราจร
จนมาเจอกลุ่มรถแต่งซิ่งของเยาวชน
เนี่ยผู้ปกครองเขาก็เลยมารวมตัวกันแบบนี้
นี่เป็นการสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเพื่อซักซ้อม
เป็นการซักซ้อมยุทธวิธีในการควบคุมสถานการณ์
หากมีเหตุการณ์จราจนในพื้นที่

เขาก็ทำทีเหมือนกับว่าจะมาบุกโรงพัก

ก็เป็นคนกันเองนั่นแหละเจ้าหน้าที่ตำรวจอาวุโส

โอ๊ยตะมุตะมิมากเลยค่ะคุณพี่
โยนน้ำไปแล้วเหมือนโยนระเบิด

นะเป็นการก่อความไม่สงบ
เรียกว่ามาก่อกวนกวนทุกอย่างยกเว้นมะม่วง

เออเป็นการก่อความไม่สงบนั่นเองนะคะ ทีนี้ในส่วนของเจ้าที่เองเขาก็ระดมตำรวจชุดควบคุมฝูงชนเหมือนกันนะคุณ ชนะโอ้ ครับ
คือนายตำรวจแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยชุดนี้เนี่ยเป็นเด็กใหม่ ตำรวจใหม่รุ่นน้องเลย

ให้เกิดความชำนาญในการรับฟังคำสั่ง
แล้วก็ในการแปรขบวนในการที่จะเข้าควบคุมฝูงชนไงครับ

ทีนี้พันธบทเอกเดชชาติวัฒนภนม
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองตาก
บอกว่าเมืองตากอยู่กันอย่างสงบร่มเย็นไม่มีใครมาวุ่นวายหรอก
แต่ของพวกนี้ประมาทไม่ได้ต้องมีการเตรียมพร้อมฝึกซ้อม
เตรียมรับมือเอาไว้ก่อนนะคะ
ถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาจริงแล้วก็จะได้รับมือได้อย่างทันท่วงที
ตกออกตกใจหมดตอนแรกนึกว่าจะเกิดอะไรจริง
ใช่ไหม ค่ะคนด้วยคนมาจริงเป็นการซักซ้อมของเจ้าหน้าที่กันค่ะ
ครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องผมว่าเปลี่ยนอารมณ์กันเลย
มา เรื่องของงานบวชกันบ้างดีกว่าโอ้ยบรรยากาศงานบวชใครเขาก็ชอบไป
คุณทำอะไร ไปลำหน้างานบวช
ถ้ารำหน้านาคหน้างานบวชจะได้เป็น

หลายคนก็อยากเป็นนางฟ้าหรือเป็นเทวดา

หวังว่าจะได้เป็นเทวดาโอ้โหบอกเลยนะว่า
ขึ้นไปเลยไปเป็นเทวดาได้เลย ว้าว

คือคืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้

เหมือนมีคนมาสะกิดมีคนมาฉุดรั้งแกก็
ประมาณว่าอย่ายุ่งอย่ายุ่งไม่เอาอย่าเต้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย

ก็คุณแหมเล่นเล่นแรงเล่นทุ่มสุดตัวเลย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเต้นอย่างนี้ผมบอกเลยนะ
ว่าโอ้โหเรียกได้ว่าบุญหนักบุญหนา

ก็เขาว่ากันว่าถ้าเต้นหนักเต้นแรง

แล้วก็จะได้ขึ้นไปเป็นนางฟ้าเทวดา
ดิฉันนึกว่ารอดพ้นจากบาธามาได้

เฮ้ยคุณอย่าพูดอย่างนี้การเต้นคือศิลปะ

แต่ว่าลีลานี่ร้ายกาดเหลือเกิน
เป็นท่าที่ต้องจับตามองจริง
ถ้าส่งเข้าประกวดนี่คือโอ้โห

นี่แค่หัวไหล่นะแค่แขนนะ

ยังนี่ ยังเด้งได้ขนาดนี้
เขามีไฮไลท์เป็นบางช่วง
ไม่แน่ต่อไปอาจจะเป็นท่าเต้นสุดฮิตก็ได้

กับการร่วมอนุโมทนาบุญกับงานนะ
คือมันเป็นงานมงคลนะเนาะ
เรื่องต่อไปคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวของสามีภรรยาก็อาจจะมีกิจกรรมทำอะไรร่วมกันหน่อย
แต่บังเอิญกิจกรรมที่คุณสามีอยากทำเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับวันนั้นของเดือนของคุณภรรยาก็ได้ค่ะ
ทำไมได้ วีทำไมได้ น้อง

ได้ไหม
ก่อนจะเล่าข่าวนี้เด็กและเยาวชนนะครับควรจะฟังข่าวนี้อย่างมีวิจารณญาณ
รีบไปเรียกคุณพ่อคุณแม่มานั่งอยู่ใกล้ก่อนนะครับ
ค่ะโปรดให้คำแนะนำและคำชี้แนะด้วย นะคะ ใช่
เป็นกิจกรรมของสามีภรรยาเขานะแต่ว่าคุณต้องดูวันเวลาให้เหมาะสมนับให้ดีว่าวันไหนเลิกงามยามดี
ถ้าหากว่าคุณไปทำกิจกรรมผิดวันแล้วก็เจ๊งทั้งคู่นะคะ อืม
อาการเซ็งจะเป็นแบบคุณชนะนี่เลย คือ

เรื่องของเรื่องเนี่ยคืออารมณ์นะประมาณว่าร่างกายอยากปะทะ

เรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะก็คงจะเป็นการเพิ่มเติมเสริมความรักซึ่งกันและกัน

คุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่ช่วยอธิบายกับคุณลูกดีนะครับ
เอาล่ะเอาล่ะแต่ท้ายที่สุดก็ไปแล้วพี่ผู้ชายเข้าไปแล้วไปไหนเหรอคะพี่

เออเอาไปไปก็ไปดีขับรถขับลาก็ไปกันดีนะ

แค่จะบอกเฉยว่าเจอไฟแดงก็ควรหยุดไฟเขียวแล้วควรจะไป
เรื่องของการจราจร กฎจำกฎหมายจราจร

เขาร่มกฎจราจรเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ถ้าติดไฟแดงก็อย่าขับรถไปเดี๋ยวจะเป็นอันตราย
ตะกักแล้วเห็นไหม ไปไหนต่อคะคุณชนะ
ไปดูเรื่องของความรักสมหวังก็มี

แต่เวลาช้ำรักโอ้โหมันมีวิธีมากมายหลากหลายที่คนเราแสดงออกมา

หนึ่งในวิธีนั้นผมไม่ได้แนะนำให้ทำตาม
แต่ผมเห็นแล้วผมเห็นใจหนุ่มคนนี้จริงครับ
ความหลัง ที่เธอทำช้ำใจ
ย้ำเตือนความจำไว้ตรงประโยคสุดท้าย
ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก
โอ้โหช่างได้เลือกเพลงจริงนะทีมงาน

โอ้โหเจ็บนี้อีกนาน
เจ็บนี้ไม่ลืมเจ็บลึกกว่าเคย
เจ็บช้ำกว่าใครเกินกว่าใคร

คือจริงมันเจ็บเจ็บอย่างนี้
เจ็บเพราะรักสักเพราะแค้น
นี่ช่างโจค่ะช่างโจบอกเลยว่า
ตัวเขาเนี่ยมีผลงานการศักดิ์มามากมาย
ก็เลยโพสต์ผลงานการศักดิ์
ที่เรียกว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดง
เพราะว่าลูกค้าคนนี้ลูกค้านุ่มคนนี้เขาช้ำรักมา
แล้วบอกว่าพี่พี่โจช่วยสักข้อความ
ข้อความนี้ตรงกลางหน้าผากเลย
แล้วพอถามว่าแน่ใจเหรอเขาตอบเลยว่าแน่ใจ
แล้วเนี่ยครับลูกค้าบอกว่าลงเข็มเลยพี่
ทำไมเอาไว้เตือนใจครับ
ว่าเคยมีคนเข้ามาในชีวิตแล้วมันทำให้เจ็บทำให้เสียใจ
เสียความรู้สึก จนกลายเป็นความแค้นที่อยู่ในจิตใจ
และจะเป็นการเตือนตัวเองว่าอย่ากลับไปยุ่งกับเขาอีกเลย
แม้อีกฝ่ายจะกลับมาง้อขอคืนดีก็ไม่กลับไปแล้ว
โหนี่เขาเจ็บจริงนะ เจ็บแล้วยังจำอะเออ
คุณเจ็บมาไม่เคยจำเลยคุณชนะ
คุณจะต้องใช้วิธีแบบนี้บ้างไหมคุณจะได้จำอะ
เจ็บแล้วไม่ค่อยจะจำเนี่ยนะก็บางทีเราลืม

บางเรื่องบางราวเราก็ชอบทำซ้ำ
อย่างเช่นเรื่องของการซื้อรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ใช่เจ็บบ่อยไม่ค่อยจะชินเลย

ให้ผม ให้ผมได้มีที่ยืนในสังคม

ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเขาบอกว่าฟังแล้วขนลุกสู้
เรื่องราวมันเกิดขึ้นในงานศพครับ
อยู่มีคนคนหนึ่งลักษณะอาการโอ้โหเหมือนเหมือนผีเข้า

ไปดูลักษณะอาการของเขากันหน่อยครับ
ว้าว
คือดูพ่อเท่าคนนี้ดูแล้วมีลักษณะอาการแปลก
คือในเหตุการณ์เนี่ยลักษณะแกพูดอะไรออกมาบางอย่าง
รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
แต่หลายคนเขาเชื่อไปในทางเดียวกันว่า
เรื่องของเรื่องพ่อเท่าคนนี้ที่มาร่วมงานศพของเด็กหญิง
อายุสิบเจ็ดปีก็เป็นญาติกันไง

คือลักษณะเนี่ยคำพูดตอนที่รู้สึกว่า

มึงฆ่ากูกูไม่ผิด

หลังจากพระสวดศพไปแล้ว
เหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้บรรดายาดและชาวบ้าน
มาร่วมงานเนี่ยตกอกตกใจเลยนะ
ก็เชื่อว่าเป็นวิญญาณของเด็กสาวอายุสิบเจ็ดปี

คือน้องเขาเนี่ยนะนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของแฟนนุ่ม

น้องเขาก็คงเหมือนกับยังเจ็บแค้นละมั้ง

ให้เงินมาแค่สามพันเป็นค่าทำศพ
เขาก็มองว่าอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมที่มากพอ
อาจจะต้องรอเรื่องของกระบวนการความยุติธรรม
ก็คือเรื่องของการฟ้องร้องกันนะครับ

แล้วก็เชื่อว่าวิญญาณของเด็กสาวอายุสิบเจ็ดคงรับรู้
แล้วก็เลยมาเข้าสิงญาติแบบนี้
เป็นเรื่องของความเชื่อของเรื่องราวในงานศพนี้นะครับ

แต่ยังไงซะฟังแล้วก็ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วย

ผมหวังว่าทุกฝ่ายก็จะได้รับความเป็นธรรมนะ

ไปดูเหตุการณ์หนึ่งที่สะเทือนใจเหลือเกินคุณผู้ชม

ถูกทำร้ายจนหน้าตานี่ปูดบวมไปหมดเลย
คนที่ทำร้ายก็คือพ่อเลี้ยงของเขาเอง ครับ
เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นยังไงเหตุผลเพราะอะไรไปดูกันค่ะ
น้องไม่ลองเลยลูกไม่ลองเลยลูก
นะไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
พี่มาช่วยแล้วไม่ช่วยแล้วทำไมยืน
ยืนให้ลุงดูตูดหน่อยลูกไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
เจ็บมากเลยนะปิดมาไม่ร้อง
แป๊บนึงลูกลุงช่วยแล้วลุงช่วยแล้วไม่เป็นไร
ไอ้ไอ้ถอดถอดตูดถอดกางเกงให้ให้ให้พี่ดูหน่อย
ไม่ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง

เดี๋ยวค่อยกินขนมนะลูกเดี๋ยวค่อยกินขนมนะครับ

ที่สุดเดี๋ยวไปหาหมอนะลูกไม่รอลูกลุงมาช่วยแล้ว
เดี๋ยวมีคนช่วยหนูเยอะแยะเลยไม่ร้องแล้วไม่มีใครทำร้ายหนูได้แล้ว โอ้โห เด็กหน้าตาปูดบวมขนาดนี้เขาจะเจ็บขนาดไหนคุณผู้ชม แล้ว ครับ
ได้ยินเสียงนี่นะคะก็คือนายประเสริฐภูยอดยิ่งค่ะเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสวนหลวงอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะก็ไลฟ์สดช่วงค่ำที่ผ่านมาโดยมีทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
ป่อเต็กตึงก็ไปด้วยไปช่วยเหลือเด็กคนนี้ค่ะอายุหกขวบเท่านั้นเอง
ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายจนหน้าตาปูดบวมเนื้อตัวก็เป็นรอยฟกช้ำหลายแห่งเลยนะ

ก่อนหน้านั้นนะเพื่อนบ้านในอพาร์ทเมนต์ได้ยินเสียงเด็กชายคนนี้เขาร้อง
ร้องอยู่แบบนี้ทุกวี่ทุกวัน

ก็เลยขอความช่วยเหลือไปยังนายประเสริฐนี่แหละค่ะ
ช้ำดำเขียวตามตัวเด็กเนี่ย
เด็กบอกว่าถูกตีมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว
และในช่วงเย็นพ่อเลี้ยงและแม่ของเด็กก็ทะเลาะกัน

โดนลูกหลงโดนทำร้ายไปด้วยนะครับ
แบบนี้ก็ต้องไปดูแล้วครับว่าพ่อเลี้ยงเป็นใครหน้าตาแบบไหน

พ่อเลี้ยงของเด็กครับคนนี้ครับนายจีรศักดิ์กล่ำมณี
ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเอาไว้ครับ
ช่วงที่แม่แท้ของเด็กเดินมานะก็
ก็ยังยืนอยู่ข้างกุมมือเนี่ย

แล้วแม่ของเด็กนะแม่แท้นะ

พูดแต่เพียงว่าเป็นเรื่องในครอบครัว
คือชาวบ้านที่เขามาอยู่แถวนั้นเขาสงสารเด็กไง
พอได้ยินแม่ซึ่งเป็นแม่แท้พูดแบบนั้น
ของขึ้นเกือบจะทำร้ายแม่นะ

จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยพาตัวทั้งสองคนเนี่ย
ที่สถานีตำรวจภูทรกระทุ่มแบนนะฮะ ไปฟังเสียงผู้ก่อเหตุกันหน่อย

สามครับ สามครั้ง
เขาไม่ยอมฟังครับ
ก็คือ มีเป็นอะไรเขาไม่ค่อยบอกไม่พูดกับผม คืออยู่ด้วยกันเขาไม่พูดอะไรเลย มีอะไร คุยคุยกับแม่เขาเดียว
คุณเลยใช้วิธีการแก้ปัญหาคือตีเขาถูกต้องไหมครับ เปล่าครับ
ลองทุกวิธีแล้วครับ ทำไมไม่คุยกับเขาดีๆอะ
ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรตอนนี้ตำรวจก็รวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานต่างอยู่นะคะ
ส่วนเด็กนั้นไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็ทางตำรวจจะประสานคุณยายของเด็กให้ไปดูแลต่อไปนะคะ
แล้วก็จะประสานสหวิชาชีพมาพูดคุยกับเด็กสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง

เรื่องของการทำร้ายร่างกายกันก็เป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นโดยเฉพาะคนในครอบครัวและกับเด็กด้วย

ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับแต่บอกไว้ก่อนก่อนที่จะดูคลิปนี้เนี่ยนะฮะ
ผมเนี่ยนะฮะก็เห็นใจทั้งคุณครูรวมไปถึงเด็กนักเรียนด้วย
ทั้งสองฝั่งเนี่ยคือเป็นอาชีพที่ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะครับ
ต่างคนต่างก็ช่วยเหลือดูแลในเรื่องการเรียน
แต่คลิปนี้พอออกมาแล้วเนี่ยมันก็สะเทือนใจผู้ปกครองอยู่เหมือนกัน
ลองฟังแล้วก็ไปลองดูคลิปนี้กันดูครับ
เลว ฉันทนฟังอย่างนี้มาหลายอาทิตย์แล้วนะ ถ้าหล่อนไม่คิดว่าหล่อนจะเรียนต่อเนี่ย หล่อนก็ไม่ต้องเรียน เข้าใจไหม เข้าใจ เข้าใจค่ะ กำแหงละ มึงคิดว่าไปเปิดเทอมไม่เจอกัน มึงก็เลยกล้าดีอย่างนี้ไงฮะ สารเลวคือ

แต่ที่มาที่ไปกับเหตุผลที่ต้องพูดแบบนี้
ก็ต้องมาดูกันว่ามันสมควรไหม

คือทางเพจนักเรียนเลวนะครับได้นำคลิป
ณะที่ครูคนหนึ่งกำลังสอนออนไลน์
ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมปีที่ห้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง
โดยมีช่วงหนึ่งที่คุณครูพูดถามนักเรียนในลักษณะ

แต่น้ำทรงน้ำเสียงน่ะลักษณะแบบนี้

แล้วก็ถามหาว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยเรื่องราวมันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ทำไมถึงต้องพูดกับนักเรียนอย่างรุนแรงแบบนี้

ก็ ก็เจ็บแสบเหมือนกันแต่ แต่ว่าฟังจากน้ำเสียงเข้าใจว่าครูคงโมโหมาก อืม
เพราะว่าครูถามนักเรียนไม่ตอบอันนี้ก็ต้องเข้าใจความรู้สึกครูเหมือนกันนะ
ถามแล้วไม่มีคนตอบครูก็สอนแทบตายถูกไหม
แต่นักเรียนทำไมไม่ตอบจริงถ้าไม่รู้ก็ตอบก็ได้

แต่ท้ายที่สุดคลิปนี้มันก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของหลายคน
บางคนก็ตำหนิครูแหละบอกว่าโอ้โหซื้อใบประกอบวิชาชีพมาใช่ไหม
บางคนบอกว่าให้เพิ่มหลักสูตรควบคุมอารมณ์ครูหน่อย
อันนี้เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตเขานะคะคุณผู้ชม
หลากหลายความคิดเห็นแหละก็ว่ากันไปนะคะ
ทีนี้บางคนนะแสดงกิริยามารยาทเขาก็บอกว่าครูไม่น่าทำแบบนี้นะคะ
เพราะว่ายิ่งกับเด็กด้วยนะคะก็อาจจะทำให้มีผลกระทบต่างนานาว่ากันไปนะคะ
อันนี้ยังไม่มีข้อสรุปนะคะเราไม่โทษครูไม่โทษนักเรียน
แต่อยากให้ดูกันเพราะว่าตอนนี้หลายโรงเรียนสอนออนไลน์กัน จริง
อาจจะมีความเครียดจากหลายปัจจัย ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ
มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงจริง

จริงนะคะไม่ว่าจะเป็นครูเป็นนักเรียนเป็นเจ้าหน้าที่เป็นใครก็แล้วแต่นะคะ
มันเป็นสถานการณ์ตึงเครียดเพราะฉะนั้นก็ต้องหายใจลึกแล้วก็ค่อยจัดการไป

เอางี้แล้วกันคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียว

ช่วงหน้านะครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อเลยครับกับเรื่องราวที่แหมทำไปได้
นี่มันนวัตกรรมที่สร้างสรรค์มาเพื่อการรับประทานโดยที่ไม่ต้องถอดหน้ากากเลยเหรอ
เอ้ากลับมาต่อกันแบบชัดในครู่กันสมัติข่าว

ก็มันต้องป้องกันเอาไว้ก่อนนะคุณ
อยากจะโชว์ความหล่อเหลาแบบณเดชน

คุณอยากจะโชว์ตรงไหน

เรื่องของเรื่องเดี๋ยวนี้เขามีนวัตกรรม

ไม่ต้องถอดหน้ากากก็อิ่มอร่อยได้
อุ้ยมีเหรอคะ จริงไม่เชื่อไปดูฮะ

คือครั้งก่อนเนี่ยดิฉันเห็นเหมือนเป็นขวดฝาขวดน้ำอะ
อันนั้นคือเจาะรูเล็กเอาไว้ดูดน้ำ แต่คราวนี้เป็นมิติใหม่จริง
ไม่คิดว่าจะมีใครทำ แต่ก็มีคนทำจริงๆอะโอ้โห กินข้าวได้ด้วย
ได้เป็นช้อนเลยค่ะโอ้โหคุณจะลองหน่อยไหม
ดีนะผมก็นอนอยู่บ้านสบายคอยหยอดน้ำข้าวต้ม
อาการหนักน่าดูคุณอยากให้หยอด
มันคือบ้านปลายชีวิตผมจริงนะนั่งกินนอนกินเนี่ย
โอ้โหเห็นอนาคตคุณอันใกล้นี้เลย
แต่ถ้ายังไม่อยากนอนนอนกินนั่งกินนะ ยังไม่อยากนั่งกินนอนกินต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรง ยังไงยังไง

อืม วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ติดตามมาตลอดทั้งรายการรวมทั้งส่งข้อความมาคุยกันด้วย
วันนี้ลาไปด้วยภาพของน้องหมีเต้นกับพี่คนนี้ค่ะ
ติดตามรายการต่อไปนะครับข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้หมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

สวัสดีครับ